ไปดูวัยรุ่นถูกคู่กรณีขับรถปาดหน้าตรงริมชายหาด
คุณผู้ชมแล้วมีการเถียงกันเถียงกันไม่พอ
ยิงกันด้วยไปดูกล้องวงจรปิด
พุ่มเก็บกระเป๋าพี่ไว้หน่อยก็ได้พุ่ม อ่าความหมายนะ
มอเตอร์ไซค์อยู่ที่ชลบุรีอยู่ที่ไหน
นี่เป็นภาพเหตุการณ์กลางดึกวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาครับ
ขณะที่นายดาวนครอายุสามสิบห้าปี
แสนศุกร์นะครับตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรีจังหวัด
ชนบุรีครับคู่กรณีคือใครอะ
คือธนวัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีคนนี้ขับรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สมา
ทั้งคู่มาปะกัน ทำให้นายดาวนครไม่พอใจเพราะว่า
ถือว่าเขานี่ขี่มาทางตรงไงทั้งสองคนจอดเถียงกันครับ
ท้าทายกันสักพักก็แยกย้ายกันไปแต่ยังไม่จบ นายดาวนครไม่พอใจนะครับ
ขี่รถจักรยายนย้อนกลับมาใช้ปืนขนาดจุดสามแปดยิงใส่รถของนายธนวัฒน์สามนัด
กระสุนโดนธนวัฒน์ได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนีไปฮะ
ตำรวจตามแกะรอยขอหมายสารจังหวัดชนบุรีจับนายดาวนครได้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ยึดปืนที่ใช้ก่อเหตุ
กระสุนสามนัดเสื้อกางเกงชุดที่ใส่วันก่อเหตุ
แล้วก็หมวกนิรภัยสีเหลืองครับกระเป๋าสะพายสีน้ำตาล
สอบสวนดาวนครรับสารภาพว่า
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาจากบางพระมาเที่ยวหาดบางแสน
แล้วไม่พอใจธนวัฒน์ไงขับรถปาดหน้า
จนบานปลายท้าทายกันทะเลาะกันก่อน
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามไปยิงไง
ตำรวจแจ้งข้อหาสิครับถ้าคุณยิงแบบนี้
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พกพาปืนไปในทางหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันสมควรครับ